มาดูเรื่องราวในโลกโซเชียลที่เขามีการแชร์กันนะครับ
แล้วเขาชื่นชมพนักงานหนุ่มการรถไฟคนนี้นะครับ
เขาบอกโอ้โหบริการด้วยหัวจิตหัวใจจริง

ภาพที่พนักงานของการรถไฟอุ้มคุณยายท่านหนึ่งลงจากรถไฟ
ได้โพสต์ข้อความแล้วก็ภาพแห่งความน่าประทับใจนี้นะครับ
โดยบอกว่ารอบนี้แถมให้ชั่วโมงกว่า
แต่บริการดีถึงใจอุ้มคุณยายลงรถไฟให้อีกน่ารักนะฮะ
พร้อมรูปภาพขณะเจ้าหน้าที่รถด่วนพิเศษทักษินารัฐ
กำลังช่วยอุ้มคุณยายลงจากรถไฟที่สถานีรถไฟบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
จนมีการแชร์โพสต์ดังกล่าวชื่นชมถึงการให้บริการ
ของพนักงานสองคนนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวไปพบกับคุณยายในภาพ
นั่นก็คือคุณยายเล่งเฮียงหอมทวนหอมทวนลมท่านอายุ แปดสิบสอง ปีแล้ว
คุณยายอยู่ที่ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีแห่งนี้แหละครับ
โดยคุณยายบอกว่าลูกสาวคือนางสาวพิมชนกไพรสุวรรณ

คุณยายเล่าให้ฟังว่าเดิมทีคุณยายเป็นคนบ้านโป่ง
แต่ย้ายไปอยู่กับลูกสาวที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
และเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาคุณยายพร้อมกับลูกสาว
ต้องเดินทางกลับมาร่วมงานศพที่อำเภอบ้านโป่ง
ขณะที่กำลังลงจากรถไฟคุณยายร่างกายไม่แข็งแรง

เจ้าหน้าที่ประจำรถไฟทั้งสองคนมาเห็นก็ช่วยประคองถือสัมภาระให้
แล้วท้ายที่สุดก็ช่วยอุ้มคุณยายลงจากรถไฟ
สร้างความประทับใจให้กับยายแล้วก็ลูกสาวของยายเป็นอย่างมาก
แล้วจ้า เราลงแบบตรงไอ้สะพานไม่ได้ใช่ไหม
การรถไฟก็ บอกไปลงประตูนู้นประตูลงประตูนู้น
แล้วก็เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจุงให้
เขาก็รวบตัวเลยเขาบอกไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
ผมอุ้มเลยว่าอย่างนี้อุ้มเลยไม่เป็นไรไม่หล่น
เราก็บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวกลัวล้มล้ม
เขาบอกไม่ล้มรับรองผมอุ้มไม่ล้ม
ฝากขอบคุณเขามากเลย
ประทับใจมากเลยที่อุ้มลง

ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับคนที่อุ้มคุณยายลงจากรถไฟนี่ที่เห็นในภาพนี้
ก็คือคุณยากาบริยามามุหรือว่าคุณมามุอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ช่วยถือสัมภาระของคุณยายกับลูกสาว
ก็คือนายสุกรีสนิ
โดยนายมามุกคนอุ้มเล่าให้ฟังบอกว่า

จุบันปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งลูกจ้าง

เขารับหน้าที่ในการดูแลผู้โดยสารประจำตู้ที่ สิบเอ็ด
ขบวนรถไฟมาถึงสถานีบ้านโป่ง
ก็เห็นว่าคุณยายกำลังลงจากรถด้วยความยากลำบาก
ตัดสินใจครับเข้าไปอุ้มคุณยายไปส่งบนชาญชาลา

ผมจะอุ้มดูแลคุณยายอย่างดีเลย
ตัวเขาเองบอกว่าเขามีความสุขทุกครั้งเลยนะฮะ

เหมือนว่าได้ดูแลพ่อแม่และก็ญาติพี่น้องของเขาเองด้วยครับ
เราก็ต้องดูแลให้ผู้โดยสารให้ให้ดีที่สุดประมาณนี้นะครับ ค่ะ ลูกๆบอกว่าถึงคุณพ่อยังไงบ้างคะ บอกว่าลูกบอกว่าเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาอุ้มอุ้มอุ้มลูกด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูก ก็ดีใจดีใจแทนพ่อด้วย ค่ะ คุณยายฝากขอบคุณมาจะบอกอะไรถึงคุณยายไหมครับ อ๋อ ฝากบอกคุณยายดูแลสุขภาพให้ดีๆครับ
ถ้ามีโอกาสถ้าวันแม่ ผมอาจจะไปเยี่ยมคุณยายครับ
โอ้กลายเป็นความรักความผูกพันกันนะครับ
จากที่ทีมข่าวทราบมานะฮะคุณมามุท่านนี้นะครับ
เป็นคนมุมานะแล้วก็สู้ชีวิตจากประวัติของเขา

เริ่มต้นทำงานเป็นรอปภสถานีรถไฟหัวลำโพง
ตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง จนถึงปี ห้าห้า
สามารถสอบเป็นพนักงานรถไฟได้
ปัจจุบันเป็นพนักงานการรถไฟแห่งประเทศไทย

ทำงานทั้งรถไฟสายใต้และสายเหนือ

เราก็แชร์กันในโลกโซเชียลแล้วก็ต่างชื่นชม
แล้วก็ให้กำลังใจทั้งเจ้าหน้าที่พนักงานการรถไฟทุกคน

ที่มีความประทับใจกับการให้บริการในครั้งนี้นะครับ
น่ารักเป็นน้ำใจที่มีให้แก่กันนะเนอะ
ในฐานะเพื่อนมนุษย์นะคะช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกัน
บางทีเราเห็นข่าวอะไรดีในสังคมแบบนี้มันก็ชื่นใจเนอะ
ใช่คนจะได้รู้สึกว่าเออสังคมมันน่าอยู่นะ
ไม่ได้อยู่ยากอย่างที่เรานิยมติดแฮชแท็กกัน